เอาไปดูคู่นี้กันบ้างดีกว่านะคะสำหรับพี่สิงโตนำโชคนะคะ
ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นผู้ชายสุดอบอุ่นนะ
มีลูกแล้วมีภรรยาที่รักมากแล้วแล้วก็ความหวานเนี่ย
ไม่เคยลดน้อยถอยลงไปเลยนะคะเป็นภาพสวีทกับภรรยาสาวตาน้ำข้าวค่ะ
กับการฉลองครบรอบการแต่งงานของทั้งคู่ค่ะคุณ
เห็นว่าหวานเวอร์เบอร์แปดขนาดนี้เนี่ยถามว่า
แสดงว่าต้องมีเวลาสวีทกันทั้งวันอย่างแน่นอนสำหรับทริปภูเก็ต
สงสัยจะได้มีน้องเพิ่มละมั้งไปถามพี่สิงโตหน่อยค่ะ
ไม่มีครับ โพสต์รูปอวดเฉย ไอ้ไอ้ที่ได้สวีทกันก็คือ
เสี้ยววินาทีนั่นแหละที่ได้ถ่ายรูปปุ๊บก็ยังโพสต์เลยไม่ได้นะ
ต้องดูลูกเดี๋ยวจมนกจมน้ำอะไรอย่างเงี้ยจนแบบลูกหลับอะ
ถึงพอได้แบบมาแต่งรูปมาเลยโพสต์อะไรอย่างนี้
สวีทไม่มีหรอกสวีทก็สวีทด้วยกันห้าคนนี่แหละ
ไปกับลูกไม่ไหวโอ้ดูไม่ไหวก็เลยอยู่ที่โรงแรมอย่างเดียว
อยู่ที่โรงแรมอย่างเดียวแล้วก็ถึงเวลาเราก็ใช้เวลากันที่ที่โรงแรมแหละ
พาลูกว่ายน้ำลูกเพิ่งว่ายน้ำเป็น คุณพ่อลูกดกก็อย่างนี้แหละนะคะ